ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นอุทาหรณ์สำคัญสำหรับคุณแม่
คุณแม่มือใหม่หรือคุณแม่ที่มีลูกเล็ก

แต่เนี่ยนะคะเรื่องนี้คุณแม่เข้าครัวทำกับข้าวค่ะ
แล้วปล่อยลูกเล็กห้าเดือนนอนเล่นคนเดียว
สุดท้ายเนี่ยลูกก็คว่ำหน้าแล้วเอาหน้าไปซุกผ้า
จับตัวดูอีกทีนึงลูกไม่มีลมหายใจค่ะคุณผู้ชม
ปั๊มหัวใจช่วยน้องเพราะน้องเนี่ยขาดอากาศไป

ยังไม่แข็งเพราะเขาคว่ำแล้วเขาเงยไม่ได้
หน้าก็จมอยู่อย่างนั้นนะคะน้องขาดอากาศค่ะ
เขาพยายามปั๊มหัวใจช่วยแต่ว่าขาดอากาศนานเกินไป
สุดท้ายหนูน้อยคนนี้เสียชีวิตค่ะ

ที่อำเภอจุลาพรจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
คุณสุพัตราที่เป็นแม่อายุยี่สิบหกปีร้องไห้เหมือนจะขาดใจค่ะ
กอดลูกไม่ห่างเลยเธอเผลอให้ลูกเล่นคนเดียว
หน้าคว่ำแล้วก็ขาดอากาศเสียชีวิตค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ

ก่อนเกิดเหตุเธอก็เข้าครัวทำกับข้าว
ออกมาเห็นลูกนอนคว่ำหน้าตอนแรกก็เฉย
เพราะน้องเขาก็นอนคว่ำหน้าแบบนี้เป็นประจำ
แต่สงสัยว่าทำไมน้องไม่ขยับเลย
พอไปดูใกล้เอ้าปรากฏว่าที่น้องไม่ขยับ
หน้าน้องไปซุกอยู่กับผ้าคุณนัทพงศ์

แล้วก็โทรเรียกทั้งรถพยาบาลและกู้ภัย
แต่ว่าไม่มีสัญญาณชีพแล้วค่ะ
ก็อยากจะ นอนอยู่ในห้องไม่
ทำเรื่องอื่นในครัวก็ไม่คิดว่ามันมีเกิดขึ้นถึงเวลาเปลี่ยนเป็นพืชก็เลยเปิดผ้า เห็นน้องนอนหน้าคุบตรงจมูกอุดอยู่กับผ้าแม่ก็ตกใจเรียกเรียกให้ผมมา

ฝากเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าปล่อยลูก
แค่ไม่กี่นาทีหรือแค่ไม่กี่วินาที

สำหรับคุณแม่หลาย ๆ ท่านด้วยนะคะครับ

ก็ทำให้น้องหายใจไม่ได้นะคะ
แม่ท่านนี้มีลูกด้วยกันเจ็ดคนนะคะ

ลูกคนที่เสียชีวิตเป็นลูกคนสุดท้อง

ก็อยู่กินกับนายวิวามาสิบแปดปีนะคะ